คุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้ฮะที่จังหวัดพิสุนโลกที่ผมโปรยเอาไว้
น้องชายเนี่ยติดเหล้าหนักเลยนะแล้วก็เอาถังสีเนี่ย
ไปทุบพี่ชายซึ่งพิการเสียชีวิตแม่แก่เท่าเข้ามาห้าม

ฉันได้ยินเสียงเธอฟาดดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสามสี่ครั้งอะ

เนี่ยเลือดออกเนี่ยแล้วเธอทำอะไรเขา

เนี่ยนอนคักอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมดูสภาพเลยฮะโอ้
คุณแม่คุณยาย
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงนางบุญชื่นอายุแปดสิบ
ร้องขอความช่วยเหลือรีบวิ่งไปดูครับ
ในเดือนอายุห้าสิบสี่ปีลูกชายของนางบุญชื่นเนี่ย
พิการทางสมองแขนขาอ่อนแรงนะนอนห่มผ้าตัวสั่นหายใจรวยลินอยู่
ส่วนคุณยายบุญชื่นนอนอยู่นะครับ
บนต่างไม้เอามือกุมศีรษะร้องโอยโอยโอยนะครับ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายหยิก
หยิกคือใครอะนั่งอยู่ใกล้แม่กับพี่ชายนั่นแหละ
เพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจเลยครับโทรแจ้งตำรวจ
เหตุเกิดช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านชั้นเดียวที่ตะบนหัวรอ
อำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลก
กู้ภัยมาถึงนะครับในเดือนตายแล้วครับคุณผู้ชม
นายเดือนที่พิการนอนอยู่ตายแล้วครับสภาพศพมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้า
ส่วนคุณยายบุญชื่นมีแผลบวมปูดที่หน้าผากแล้วก็ท้ายทอย
นำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธชินราช
ตำรวจสอบสวนนายหยิกหรือนายอัคริสศรีสว่างอายุสี่สิบสี่ปี
เบื้องต้นให้การว่าพี่ชายพิการเนื่องจากตกนั่งร้าน
ขณะทำงานก่อสร้าง ก่อนเกิดเหตุบอกให้กินยาแต่ไม่ยอมกิน

ครับก็เลยใช้ถังสีเปล่าฟาดไปที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
ตกลงมาที่พื้นแล้วมาถูกแม่ต่อว่าอีก
ตีพี่ชายทำไมเขาโมโหเลยเอาไม้เท้าตีหัวแม่ครับ
ตีแล้วคว้าอะไรตีได้ นี่ถัง ถัง นี้ถังเดียว เอาจริง ๆผมบอกเลยถังนี้ถังเดียว เฮ้ยไม่ใช่ มั้ง แต่ถังนี้มันไม่ถึงก็ตายอะ ฮะ
บอกว่าหนาว บอกว่าหนาวแล้ว แล้วเขาเป็นอะไรไม่รู้ พูดไม่ออก

ใจไหม เสีย เสียใจมาก
ตำรวจคุมตัวนายหยิกไปสอบปากคำเพิ่มเติม

วนมานะฮะ ตำรวจแล้วเขาพูดกับตำรวจบอกว่า
ถ้าเข้าคุกแล้วจะไปกินเหล้าที่ไหนแม่ต้องเหงาอยู่คนเดียว
โอ้ชาวบ้านนะครับก็พากันต่อว่าแล้วครับ
พอเห็นแบบนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วครับ